ท่านผู้ชมครับเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
มันเกิดคดีอุกอาจเกิดขึ้นแถวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือที่นครนายก ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันว่าไอ้โมด
ถ้าชื่อจริงก็คือนายปราโมทจิตสงัดอายุสามสิบเอ็ดปี
กับพวกไปฉุดผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปี
ฉุดขึ้นรถไปเลยคือไม่รู้จะไปทำอะไรอะ

กะว่าเอาไปข่มขืนแน่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ

ทำร้ายฝ่ายชายทำร้ายเพื่อนเขาแล้วก็ฉุดเข้าไป
แต่เขาหนีมาได้ ออกมาแจ้งความแล้วก็ไล่ตามหาตัวกัน
ที่สุดแล้ววันนี้ ไล่ตามจับได้แล้ว
ไล่ตามจับได้แล้วนะครับหลังจากหนีไปหลายวัน
เข้าป่าละเมาะไปเลยล่ะนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
เหตุการณ์ตอนที่ไปล้อมจับกันนะฮะ

นะอ่าตำรวจก็ตามไปไล่ล่าตัวได้นะครับ

เจอเนี่ยรถกระบะสีแดงเนี่ย
ทะเบียนแบบนี้แบบนี้ตามที่เจ้าหน้าที่เขาติดตามหาอยู่นะครับ

อำเภอตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วนายปราโมทตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะ
กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง

เห็นตำรวจก็วิ่งหนีเข้าป่าละเมาะครับ
ตำรวจก็วิ่งตามปิดล้อมแล้วก็จับได้นะ
ตอนที่จะไปจับนายปราโมทยังขัดขืน
มีอาวุธพยายามที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนีอยู่ในป่าแถวนี้นะครับ
นายปราโมทไปหลบอยู่ในพุ่มไม้นะฮะ
ห่างจากด้านนอกเข้าไปด้านในสักหนึ่งกิโลเมตร
นะครับ คือสภาพเนี่ยเมาฮะ แล้วก็อ้างว่าเขาไม่รู้เรื่อง

ส่วนไอ้คดีที่ว่าไปฉุดสาววัยยี่สิบสองปีอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาไม่ได้ทำเพื่อนเขาอะทำ อ๋อเหรอคะ
เพื่อนที่ไปด้วยกันวันนั้นบอกว่าให้เอาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไปด้วย

ส่วนที่แฟนนุ่มของหญิงคนนั้นถูกทำร้าย
คนนั้นก็คือคู่อริที่เคยมีเรื่องกันก่อนอ่า
แต่ว่าผู้หญิงอะไรเนี่ยเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ฉุด
เพื่อนเขาแค่บอกว่าให้เอาขึ้นรถไปด้วย

เมื่อไปไล่ดูประวัติคดีของนายปราโมท
โอ้โหยาวเป็นหางว่าวนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีเจ็ดคดี
กับอีกหนึ่งแจ้งความนะฮะ
นี่ฮะประวัติของนายปราโมทจิตสงัดวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ปีสี่เก้ามีคดีปล้นทรัพย์
แต่งเครื่องแบบทหารกับตำรวจไปปล้นทรัพย์ชาวบ้านเขา
ปี๕๐ทำร้ายร่างกายผู้อื่นไปสองคดี
ปีห้าห้ามีสองคดีทั้งข่มขืนและลักทรัพย์รถจักรยานยนต์

ปีนี้ปีหกสองมีคดีข่มขืนพรากผู้เยาว์อายุสิบเจ็ดและสิบแปดปี
แล้วก็มีคดีแจ้งความว่าไปหลอกเขาแต่งงานอีก

ล่าสุดก็คือเมื่อยี่สิบพฤศจิกายน
ฉุดหญิงสาววัยยี่สิบสองปีนะฮะ

ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นตรงนี้นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยปลือ
จังหวัดนครนายกนะครับผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเขาไปกับ
แฟนนุ่มแล้วก็เพื่อนผู้หญิงรวมสามคน เขาไปนั่งเล่นริมอ่าง ค่ะ
เก็บน้ำช่วงกลางคืน ก็นั่งตักลมนะอารมณ์เย็นๆน่ะ แล้ว
นายปราโมทกับพวกรวมสี่คนขับรถกระบะผ่านมาเห็นกลุ่ม
ผู้เสียหายนั่งอยู่จอดรถนายปราโมทลงไปจากรถพร้อม
กับพวกแล้วก็ใช้ไฟจากมือถือเนี่ยส่องหน้าดูคนที่
นั่งอยู่ค่ะแล้วเห็นหญิงสาวผู้เสียหายตอนนั้นนะ เขาบอกว่า
นายปราโมทเนี่ยนะผู้เสียหายเขาบอกนะไอ้โมดเนี่ยมันบอกว่า
หน้าเหมือนแฟนเก่า ชักปืนขึ้นมาเป็น แล้วยังไงอะ
ปืนลูกโม่ออกมาขู่ แล้วซ้อมผู้ชายที่เป็นแฟนของเขาจนนอนกองกับ
พื้นแล้วก็ฉุดหญิงสาวขึ้นรถกระบะไปพาไปบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ
ไปถึงที่บ้านหลังนั้นนายปราโมททำร้ายร่างกาย
ผู้หญิงเขาด้วยนะ จะข่มขืนเขา นะแต่ทีนี้ ก็เขาก็คงขัดขืนแหละ เออ
ไม่สำเร็จฮะเพราะว่าตัวเองเมาหลับ ผู้หญิงเขาเลยหนีออกมาได้
จังหวะที่มันหลับผู้หญิงเลยวิ่งหนีออกมา
หนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วก็ไปเจอชาวบ้าน
เคาะประตูบ้านของชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
คือที่ใบหน้าเนี่ยยังมีรอยเลือดจากการถูกซ้อมเลยนะฮะ
แล้วเจ้าของบ้านที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็ พาไปแจ้งความ
ค่ะนะฮะ เดี๋ยวมีเสียงใครบ้างไปฟังกันเลยนะครับ
ใช่ใช่เป็นปืนมีด ทำไมเราถึงไปก่อเหตุครั้งนี้ ก็ไปกับน้องครับพวกน้องพาไปสิบกว่าคน ไปนี้ผมไป กินกินอ่ากินเบียร์ที่ห้วย
ไปดื่มเหล้ากันแล้วผมเมาไว้เจอคู่เหลี่ยม

แล้วเราได้จับเข้าไปเพราะอะไร

ที่รถดีกว่า เข้ามาบ้านนี้ รถบ้านเนี้ย นี่ ครับผม

แล้วเขาบอกว่าเราไป ทำร้ายเขาอะ เข้ามารับคันนี้
ก็ไปทำร้าย ไปทำร้ายผมมีเรื่องผู้ชายครับ

ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีหมายจงหมายจับอะไร
อยากบอกอะไรแม่ไหมเพราะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้แม่ป่วย

อ๋ออยากจะบอกอะไรกับแม่บ้าง
ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรอก
แต่ว่าผมคือว่ามีเรื่องกัน
มีเรื่องผู้ชายผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้หญิง
แต่ว่าคือว่าผมไปพวกน้องผมสิบกว่าคนไง

แสดงว่าเราไม่ได้ทำคนเดียว ก็

แต่ที่ว่ามีเรื่องกันนะครับ

แต่ตัวเองก็อ้างตลอดว่าไม่ได้ทำ

แต่ผู้หญิงเขาบอกว่านายปราโมทนี่แหละทำร้ายเขา

พี่สาวแม่อยู่ต่างประเทศพี่สาวอยู่ที่นี่
คือครอบครัวบอกเอือมละอามากคือคดีเยอะมาก

คือถ้าไม่มอบตัวก็ไล่ตามจับเอาแล้วกัน

เขาบอกแม่ที่ว่าป่วยนี่คือป่วยจนตายเลยนะคะ
คือแบบเหมือนตรอมใจกับสิ่งที่ลูกชายทำ